วันนี้คือวันที่เจ็ดกันยายนนะครับ

คุยกันอาจจะมีการทบทวนใช้อำนาจ

อาจจะมีการทบทวนเลิกใช้อำนาจตามพรกฉุกเฉิน
เคาะวันศุกร์สิ้นสุดของพรกรฉุกเฉินเนี่ยสามสิบ

ยายนอ้าวแล้วทำไงในการรับมือโควิด
เป็นเรื่องของการคุมโควิดก็กฎหมายที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของกระทรวงสาธารณสุข

ถ้าเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการคุมสถานการณ์การชุมนุม
ทหารก็มีตำรวจก็มีอยู่แล้ว
ก็ใช้กฎหมายตามปกติเนี่ยควบคุมดูแลได้นะครับ
แต่แปลง่ายคือถ้าหากวันศุกร์นี้

เพราะว่าเลิกพรกรฉุกเฉินเท่ากับว่าสบคสิ้นสภาพไปด้วย

รองโฆษกสวบคสองคุณหมอคนสวย
ก็ต้องสิ้นสภาพการทำหน้าที่ไปด้วย
จะมีผลสามสิบกันยายน
แต่รอเคาะกันแล้วกันนะครับวันศุกร์ที่สิบกันยายนนี้
ชุดเล็กสบคชุดเล็กพลเอกนัชพงศ์นาคพาณิช

พรกรฉุกเฉินเนี่ยมันอาจจะเหมือนเป็นเป็นปมในใจของหลายต่อหลายคน
ทำให้อึดอัดอึดอัดในการทำมาหากิน
ทั้งที่มันก็ไม่ได้มีส่วนมากมายกับชีวิตคนสักเท่าไหร่
แต่ถ้าหากเป็นแบบนี้ก็เดินหน้าครับ
ที่จะมีการเคาะคลายเรื่องนี้ไปยกเลิกเรื่องนี้ไป
รอชุดใหญ่ชุดของลุงตู่ยกเลิกวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะฮะ
ส่วนตัวเลขการฉีดวัคซีนครับ
ของวันที่เป็นตัวเลขของห้ากันยายน
ตัวเลขของ ห้า กันยายนเนี่ยฉีดไป สามแสนสองหมื่นห้าพันสองร้อยสิบแปด โดส
เข็มหนึ่งเข็มสองแล้วก็เข็มสามนะครับ
ส่วนตัวเลขภาพรวมประเทศไทยกี่ล้านแล้วสามสิบห้าล้าน สามสิบห้าล้านเก้าแสน
นับถอยหลังหนึ่งร้อยสิบหกวัน

ตามเป้าหมายเนี่ยบวกลบคูณหารแล้วมันก็

เลือดสาดเลือดสาดแต่ต้องให้กำลังใจกันต่อไปฮะ
มันมีผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของพรกรฉุกเฉินนะฮะ

เมื่อวานนี้มาตามนัดคาร์มอบฮะ

บอกกรลายจุดพี่หนูริ่งสมบัติบุญงามอนง
เมื่อวานนี้มาตามนัดคือแยกราชประสงค์แล้วก็คาร์ม็อบไป
รถจะเคลื่อนไปเนี่ยไปถึงแยกอโศกมนตรี

ดำเนินการเริ่มตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาหรือ สี่โมงเย็น

ยาวเป็นกิโลกิโลจริงฮะนัดกันแบบนี้
พี่เต้นนัทวุฒิสายเกลือบอกเนี่ยเอาแบบนี้ก่อน
เอาแบบนี้ไปก่อนสืบเนื่องไปเนี่ยตั้งแต่
วันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดก็นับยาวไป
แต่อีก สี่ห้า วันหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีการหารือกับผู้ชุมนุมอีกที
ว่าจะยกระดับประทับใจไหม

เป็นการชุมนุมแบบปักหลักปักฐาน

สอดคล้องคือถ้าหากศุกร์นี้พรกรฉุกเฉินเลิก
และเขาตั้งเวทีชุมนุมทำได้เลยนะ

เต้นเขาก็มองหน้ามองหลังอยู่เกี่ยวกับเรื่องนี้

ตอนนี้ก็จะมีคาร์มอบนัดกันทุกเย็น

พี่เต้นขอเป็นพิเศษเลยกรณีพิเศษ

ม็อบสองล้อนะฮะสองล้อเชิญตรงนี้ได้เลยนะฮะอโศกมนตรี
พี่เต้นก็จะเป็นคนรับผิดชอบในการเคลื่อนขบวนเหมือนกัน
แต่ทุกวันจะยุติก่อนเวลาเคอร์ฟิวก็คือสองทุ่มหรือยี่สิบนาฬิกาครับ